แต่ทีนี้มาดูเรื่องของการปรับตัว
ในการทำอาชีพในช่วงโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีเจ้าของฟาร์มม้านะฮะแล้วก็ทำกิจการหมูกระทะด้วย
เขาก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีเทคนิคทางการตลาดสักนิดนึง

เดี๋ยวเอาม้าไปส่งเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าถ้าสนใจจะขี่ม้าก็ขี่ได้

คุณที่แรกดิฉันเห็นข่าวนี้ดิฉันนึกว่าลำปางแน่เลย

ไม่ใช่ฮะที่อุทัยธานีนะครับ
นี่แหละฮะควบม้าไปส่งหมูกระทะนะฮะ
โดยเจ้าของกิจการผู้ริเริ่มไอเดียนี้ก็คือ
คุณพี่ไพโรธจบศรีแล้วก็คุณพิมพนิษฐ์โพธิทัศน์
สามีภรรยาชาวตำบลทุ่งนางงามอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ไพโรธเขามีอาชีพเปิดร้านล้างอัดฉีด
แต่เจออุปสรรคครับก็เลยปิดร้านนะฮะ
ปิดร้านตอนนั้นเขาบอกอุปสรรคอะไรรู้ไหม
หาแหล่งน้ำที่จะมาล้างรถไม่ได้

เออก็เลยต้องปิดร้านนะครับ
ส่วนตัวภรรยาเองนะฮะเป็นครูเป็นคุณครู
ทั้งสองคนบอกว่าเราทำยังไงดีนะ

โดยเฉพาะในยุคที่โควิดสิบเก้าระบาดหนักนะฮะ
ก็เลยเปิดบริการส่งหมูกระทะตามบ้าน

ทำกันอยู่หลังครัวทำกันอยู่ในครัวนะฮะ

ก็อาศัยบอกกับชาวบ้านนะครับ
บ้านทุ่งนางามแบบปากต่อปากแหละ

อีกอย่างหนึ่งคือพี่ไพโรธเขาเลี้ยงม้าไว้ด้วย
แล้วก็ตั้งชื่อชมรมคนชอบเลี้ยงม้าสวรรค์บ้านนา

เขาเลี้ยงม้าเขามีม้าอยู่แล้วขี่เก่งอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็มีแนวคิดในการประกอบกิจการหมูกระทะด้วย
ก็เลยเอามาบวกกันม้าบวกหมู
ก็เลยเป็นม้าส่งหมูกระทะนะครับ
โดยใช้รถกระบะเปิดท้ายขนอุปกรณ์หมูกระทะ
เตาย่างหมูชุดหมูกระทะที่เตรียมเอาไว้
หมูกระทะหนึ่งชุดก็จะมีหมูไก่กุ้งหมึก
แล้วก็อีกหลายอย่างที่ใช้ในการปิ้งย่างในเตาหมูกระทะ

รวมถึงน้ำซุปก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ราคาชุดละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แถมด้วยนะแถมน้ำอัดลมหนึ่งขวดให้อีกด้วย
หลังจากลูกค้าโทรศัพท์มาสั่งมาออเดอร์แล้ว
ก็เตรียมชุดหมูกระทะนี่แหละฮะ

แล้วก็แขวนกับตัวม้า

ไปถึงบ้านอ้าวคุณลูกค้านอกจากกินหมูกระทะอร่อยแล้ว
คุณลูกค้าอยากจะลองขี่ม้าไหม
ขี่ได้นะหรือว่าจะมาถ่ายรูปกับม้าก็ได้

ร้านหมูกระทะนี้ชื่อว่าอโอหมูกระทะ
ไม่มีหน้าร้านนะแต่มีบริการส่งแบบไวด้วยการขี่ม้า
แล้วก็ให้ลูกค้าถ่ายรูปได้นะครับ
ก็ต้องบอกกันซะหน่อยนะฮะ
บอกว่าได้รับผลตอบรับดีมากนะครับ
ใครที่มาเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้
ซึ่งชุมชนแห่งนี้เขามีโฮมสเตย์ด้วยนะคุณนะ
โฮมสเตย์ที่หุบป่าตาดแห่งนี้นะครับ
ก็จะมีบริการส่งหมูกระทะจากร้านของพี่ไพโรธเขาด้วยนะฮะ

ถ้าเกิดฉันอยู่จังหวัดอื่นฉันจะสั่งพี่ไพโรธมีส่งข้ามจังหวัดไหม

ใช่ค่ะดังนั้นจะส่งหมูกระทะบริเวณบ้านทุ่งนางาม
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่หุบป่าตาดเท่านั้น
ใครที่อยากไปใช้บริการอยากไปลองชิม
ก็แวะไปทานได้ที่อุทัยธานีนะคะ